แล้วเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้พระอุปชาเอง
ก็เครียดมากจนอาภาษณ์
ล่าสุดเนี่ยนะคะทางเจ้าคณะอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาก็ปฏิเสธ

มีการกดดันให้พระสรยุทธ์ลาศิกขาบท

การบวชของพระสรยุทธ์ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะคะ
เพราะว่าพระเมธีสุตาพรหรือว่าเจ้าคุณเหมือน

บอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเลย
คือไปสอบถามข้อเท็จจริงจากหลวงพ่อใหญ่พระอุปชา
แล้วแล้วก็ได้รับคำตอบถึงเรื่องการบวชให้พระสรยุทธ์
ว่าไม่น่าจะสร้างความเสียหายให้กับพระพุทธศาสนาร้ายแรง
เพราะทางพระอุปชาเองก็ไม่ได้รู้มาก่อน
ว่าพระสรยุทธ์มีคดีความแล้วก็อยู่ในขั้นตอนใด
ซึ่งก่อนบวชทางพระสรยุทธ์ก็แจ้งความประสงค์ตั้งแต่แรกนะคะ
ว่าต้องการที่จะบวชให้กับแม่ที่มีอาการป่วย

แล้วก็เชื่อว่าไม่ได้เป็นการบวชเพื่อหนีคดี
ขณะเดียวกันทางด้านเจ้าคุณเหมือนก็ยืนยันนะคะ
บอกว่าไม่ได้มีการเกลี้ยกล่อมหรือว่ากดดันให้พระสรยุทธ์ลาศิกขาบท
ตามที่มีกระแสข่าวค่ะ อาตมาบอกว่าหลวงพ่อ เมื่อคนมีชื่อเสียงมาบวชแล้วก็กระแสสังคมบางส่วนอ ขอข้อมูลว่าทำไมจึงบวชหลวงพ่อต้องบอกว่าเอ๊ะก็เห็นว่ามันไม่
จะเสียหายอะไรมาก แล้วก็สงสารแล้วก็อยากจะสงเคราะห์ทำหน้าที่ประชา หลวงพ่อถ้าหากว่าสังคมหรือ อะไรต่างๆเขารับไม่ได้

ผมก็ถามว่ารับไม่ได้คืออะไร

เสียหายมากจนถึงกับศาสนาล่มจมเลย
ได้เปิดเผยถึงอาการของหลวงพ่อใหญ่พระอุปชาของพระสรยุทธ์นะคะ
ว่าหมอได้ตรวจพบเส้นเลือดหัวใจตีบสองเส้นสามจุด
แล้วสาเหตุที่เป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งก็เกิดจากความเครียดในกรณีนี้แหละค่ะ
ข่าวที่ออกไป ดังนั้นก็มีการกำชับให้ลูกศิษย์ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วด้วยนะคะครับ